ดีนะคลึกคลื้นก็คือมีคนไปร่วมงานเยอะแล้วก็
ที่หลายคนเขาชื่นชอบกันคือการรำหน้าหน้า
ทุกคนก็จะแบบเปิดเพลงเฮฮากันเป็นสีสัน

มีหน้าเชอรี่อยากรำมากเลย

ถึงว่า ก็ไม่เข้าใจ จะอยากรำอะไรข นาดนั้น อยากเป็นนางฟ้า

ใช่นะคะรวมไปถึงเป็นสีสันที่บอกว่า
จะต้องประทับใจแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะคะ
สีสันสนุกสนานแค่ไหนติดตามกันเลยค่ะ
นี่เขาแต่งตัวเป็นนางฟ้านำแล้วนะ

ท่าต่อไปว่ายน้ำว่ายน้ำ
สักพักดำดินอะไร
เขามีธีมและมีสายสะพาย ใช่
ดิฉันอยากรู้มากว่าใครบวชตอนนี้
จัดเต็ม เอ อนะคะ อืมคือจริงๆแล้วผู้บวชเนี่ยใครกันที่มีเพื่อนแบบนี้ คะ สนุกนะ เออ

โพสต์ในผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนะคะ
ทุกคนเนี่ยแต่งชุดธีมเดียวกัน
ชุดไทยเสื้อแขนยาวสีขาวกระโปรงสุ่มสีฟ้า
แล้วก็มีสายสะพายนะคะเขียนชื่อจังหวัดไว้ด้วย

แล้วก็เป๊ะสวยงามลีลา inner
จัดเต็มนะคะ ใช่ ตอนเต้นก็ไม่มีใครยอมใคร ชอบอะ

เนี่ยบอกเป็นเขาแบบมีอาชีพอาชีพหนึ่ง
เอ อซึ่งทุก คนก็เต้นสนุกสนานนะคะ อ๋ อ
แล้วก็รำหน้านาค battle กันด้วยเห็นไหมมีจะ
ทีมสีฟ้ากับทีมกระโปรงแดงเมื่อกี้ เออเขา battle กัน อ๋อนี่
แบบเหมือนเต้นสั่นนะ
ใช่กำลังจะบอกเหมือนกันว่าดูแล้วเหมือนเชียโต้ของแบบมหาวิทยาลัย
ตามคณะต่างถึงได้ถามว่าเขาเป็นเด็กมหาวิทยาลัยหรือเปล่า
จริงนะคะ คลิปนี้เนี่ยถูกรีทวีตไปกว่า แปดพัน ครั้ง
แล้วก็ถูกพูดถึงกันมากในโลกโซเชียลนะคะ
อะให้คุณผู้ชมดูเต็มๆอันนี้เป็นเหล่าสีฟ้า
ไปดูลีลาจังหวะที่เขา battle กันระหว่างทีมฟ้าและทีมแดงค่ะ

เอาจริงอยากรู้ว่าใครบวชตอนนี้อยากรู้มากว่าใครกันมีเพื่อนแบบนี้คะ

เป็นการบวชของ

ของคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชานิเทศศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนสุนันทา
แล้วก็นี่แหละค่ะพระก็เป็นผู้ฝึกสอน
แล้วก็ทั้งทีมเชียร์ทีมหน้านาคเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่จะมีอาชีพรับจ้างเต้นตามงานต่างๆอยู่แล้วนะคะ
ทีมที่ใส่ในงานบวชนี้เนี่ยทุกคนก็ช่วยกันคิดขึ้นมาเอง

อ๋อ เออ อันนี้ดิฉันคิดเองเมื่อสักครู่นี้ นะคะ
ก็นี่แหละมีสายสะพายเป็นชื่อจังหวัดด้วยนะคะ
ถ้าซูมเข้าไปก็จะมีประมาณ สามสิบ จังหวัดเป็นธีมที่คิดขึ้นมาเองนะคะ
เชื่อว่าพระที่เป็นครูน่าจะปลื้มใจนะ
น่าจะชื่นใจที่ลูกศิษย์แบบ เอามาเอาใจมามาอยากจะมาร่วมงานบวชก็ ก็โชว์

ช่วงนี้แหละช่วงนี้คือช่วงปลดปล่อยของคนมาร่วมงาน

ก็พระบวชอยู่ที่วัดสาลาแดงจังหวัดนครปฐมนะคะ
เผื่อ ใครอยากไปตามรอย
ให้เชอรี่ไปสมัครเรียนที่นี่ดีกว่า

เดี๋ยวช่วงข่าวบันเทิงจะให้เต้น
ไหนเชอรี่อย่ารำนะให้เชอรี่รำนะ

ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะรอดูอยู่ข้างนอกนะคะ